คุณผู้ชมคะมาดูการเฝ้าระวังการก่อวินาศกรรม
ในพื้นที่กรุงเทพหานครและปริมณฑลในช่วงปลายเดือนนี้
เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านความมั่นคง

เบื้องต้นณตอนนี้เนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ยังไม่พบความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบค่ะ
ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
ตอนนี้เพิ่มมาตรการในการเฝ้าระวังในการดูแลความปลอดภัยนะคะ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชน
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ระบุถึงการเฝ้าระวังการก่อวินาศกรรมและคาร์บอม
ในพื้นที่สำคัญของกรุงเทพมหานคร
โดยย้ำว่าเป็นการเฝ้าระวังในทุกเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคง
ไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องคาร์บอมเท่านั้นค่ะ
เพราะว่าไม่อยากให้ซ้ำรอยเหตุการณ์วางระเบิดในเจ็ดจังหวัดภาคใต้
ยืนยันว่ารัฐบาลจะทำให้ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ขอสื่ออย่าขยายความทำให้เกิดความตื่นตระหนกค่ะ ยืนยันได้ไหมคะว่าเหตุการณ์ที่เราแจ้งเตือนดูแลทั่วไปเนี่ยไม่ได้โยงเกี่ยวกับเรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามที่มีคนพยายามเชื่อมโยง แต่โยงหรือไม่โยงนี่ผมไม่รู้นะครับเพราะว่าเราก็พยายามที่จะมันไม่น่าจะขึ้นมาเนี่ยไม่น่าจะขึ้นมา
แต่เราก็ต้องระมัดระวังนะครับที่เราคิดว่าที่ไม่น่าจะขึ้นมาที่หัวหินคนทั้งภาคใต้
แต่ก็ขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็เป็นวันสำคัญใช่ไหมครับ
อย่างนี้เป็นต้นผมก็ห่วงอย่างนี้แหละผมก็ต้องสั่งอย่างนี้ นะฮะ
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากให้ให้ให้ซ้ำรอยอะ ไม่ไม่ไม่กระทบหรอกครับไม่กระทบไม่มีหรอกครับไม่มี
นะ ก็ธรรมดาก็ผมในฐานะหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงผมก็ต้องระมัดระวัง
ไม่อยากให้ประชาชน บาดเจ็บเสียหายแล้วก็ต้องการที่จะให้เจ้าหน้าที่ที่ด้านความมั่นคงเจ้าหน้าที่การข่าวเขาลงไปทำงาน
ผมก็ต้องทำอย่างนี้นะครับผมก็ต้องสั่งการ
ด้านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งรับผิดชอบงานด้านความมั่นคงนะคะก็คอยเฝ้าระวังดูแลเรื่องนี้ส่วนที่มีการจับกุมผู้ต้องสงสัยเมื่อวานนี้กำลังสอบปากคำค่ะ
แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด ขณะที่การเฝ้าระวังรถต้องสงสัยที่อาจนำมาใช้เป็นระเบิดรถยนต์หรือคาร์บอม เบื้องต้นยังไม่พบว่าเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ส่วนข้อมูลด้านการข่าวจากประเทศอิสราเอลที่แจ้งเตือนว่าช่วงวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ตรงกับช่วงเทศกาลปีใหม่ของประเทศอิสราเอล จะมีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลเดินทางเข้ามาในประเทศไทยจำนวนมากนั้น
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะคะว่าไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าประเทศไทยมีกระบวนการคัดกรองบุคคลที่เข้าประเทศอยู่แล้วค่ะ